ที่ประจวบคิริขันนะคะมีมือปืนโหดดักซุ่มยิงอดีตนายกอบตบึงนครหัวหิน
ตรงเล้าไก่ที่ห่างจากบ้านพักประมาณร้อยห้าสิบเมตร
อาการสาหัสนะคะแล้วก็มีรายงานว่าเขาเป็นหัวคะแนนสำคัญของพักดังด้วย
ตำรวจสพนพลับนะคะลงพื้นที่ที่บ้านหลังหนึ่งในหมู่สิบสองตำบลบึงนครที่หัวหินค่ะ
ที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นบ้านชั้นเดียวตรงเล้าไก่ที่อยู่ห่างจากบ้านประมาณร้อยเมตรเนี่ย
มีรอยเลือดกองใหญ่แล้วก็มีปลอกกระสุนปืนจุดสองสองอยู่หนึ่งปลอกด้วยนะคะ

เจ้าหน้าที่กั้นพื้นที่โดยรอบเพื่อห้ามบุคคลที่ไม่เกี่ยวข้องให้เข้าไป
นะคะ คนเจ็บเนี่ยชื่อว่านายเสริมเต็มฟองหรือว่านายคึกฤทธิ์เต็มฟองนะคะ
อายุห้าสิบสามปีเป็นอดีตนายกอบตบึงนครค่ะคนนี้นะคะ
ถูกยิงเข้าเหนือราวนมซ้ายทะลุชายโครงด้านขวาหนึ่งนัดอาการสาหัส
นำส่งโรงพยาบาลค่ายธนรัฐปรานบุรีแล้วก็ส่งต่อไปที่โรงพยาบาลราชบุรีแล้วนะคะ
ต้องทำการช่วยชีวิตอย่างเร่งด่วนเลย
ได้คุยกับนายสุภกรเต็มฟองลูกชายคนเจ็บค่ะเขาบอกว่า
ปกติพ่อจะออกไปให้อาหารไก่ทุกเช้าจนแปดโมงเช้าวันนี้เขาอยู่ในห้อง
ได้ยินเสียงเหมือนใครยิงปืนสักพักพ่อก็มาเรียกหน้าห้องบอก
พ่อถูกยิงหยิบปืนมาให้หน่อยเขาก็รีบวิ่งไปหยิบปืนมาให้พ่อ
เห็นพ่อยิงปืนออกไปสองนัด แต่ตอนนั้นคนร้ายหนีไปแล้ว
แล้วก็รีบโทรบอกแม่ว่าพ่อถูกยิงก็ขับรถพาพ่อไปที่บ้านแม่
แล้วก็ไปส่งที่โรงพยาบาลค่ายธนรัฐจากนั้นพ่อก็ถูกส่งต่อไปที่โรงพยาบาลราชบุรีนะคะ
คุณหมอเนี่ยบอกว่ากระสุนทะลุออกด้านหน้าห่างหัวใจแค่ไม่กี่เซนเท่านั้นเอง
ชาวบ้านบอกว่าในเสริมคนเจ็บคนนี้เนี่ยเขาเป็นอดีตนายกอบตบึงนครมาเจ็ดปีเต็มนะคะ
ในช่วงที่มีการยึดอำนาจ หลังจากที่ไม่ได้เป็นนายกแล้วเนี่ยเขาก็มาเลี้ยงไก่ทำการเกษตร
ซึ่งอดีตนายกอบตคนนี้เนี่ยเพิ่งจะมาเริ่มหาเสียง
ให้กับว่าที่ผู้สมัครพักพลังประชารัฐ
เบื้องต้นชาวบ้านและญาติบอกว่าอยากที่จะให้ตำรวจเร่งจับตัวคนร้ายให้ได้โดยเร็ว
ทีนี้ตำรวจเองก็กระจายกำลังลงพื้นที่ใกล้เคียงทั้งหมดนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นสวนยางพาราไปหาหลักฐานไปดูที่เล้าไก่หาหัวกระสุน
ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นจุดที่มือปืนมาดักรอซุ่มยิงด้วย
เพราะโดยรอบเล้าไก่เนี่ยล้อมรอบด้วยตะข่ายเอาไว้
เรื่องต้นตำรวจไม่ได้ตัดประเด็นไหนทิ้งนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นการขัดแย้งเรื่องส่วนตัวหรือว่าเรื่องอื่น
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะติดตามจับตัวคนร้ายมาดำเนินคดีทางกฎหมายให้ได้เร็วที่สุดค่ะ